การเมืองไทยจากนี้ไปร้อนแรงขึ้นเรื่อยครับ
ต้นสัปดาห์ที่แล้วครับพลเอกประยุจันทร์โอชาเปิดตัวเป็นสมาชิก
รวมไทยสร้างชาติอลังการงานสร้างมากนะ
คนก็จับตามองดูครับว่าแม้ว่าจะเป็นพักน้องใหม่
แต่เรื่องของกระสุนดินดำที่มีอยู่ในมือเนี่ย
พักนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
ใครเป็นใครกันบ้าง ติดตามจากรายงานพิเศษครับ
ใจสู้
รวมใจ รวมใจ รวม
เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มาสมัครเป็นสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติแบบสมศักดิ์ศรีอลังการ
งานสร้างที่หอประชุมแห่งชาติศิริกิจ
เพราะลำพังค่าเช่าสถานที่ค่าเหนื่อยค่าเสียเวลา
ของบรรดาแม่ยกกองเชียร์รวมหมื่นคนจากทั่วทุกสารทิศ
ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายจิปาถะ
แค่วันเดียวพักต้องควักเงินออกจากกระเป๋าจ่ายหลายล้านแล้ว
่งบอกได้ว่าพักนี้ก็มีความพร้อมไม่น้อยหน้าค่ายไหนทั้งสิ้น
ถามว่ามีมากขนาดไหนถ้าเอาที่แสงไฟส่องถึง
ไล่ตั้งแต่หัวหน้าพักเสียตุ๋ยพีมรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
เป็นตระกูลที่มีที่ดินใจกลางกรุงเทพไม่น้อย
ถึงขนาดมีชื่อถนนสาลีรัฐวิพากษ์แถวย่านสะพานควายพญาไทก็แล้วกัน
และยังเป็นบุตรเคยผู้ก่อตั้งและอดีตประธานบริษัทดุสิทธานีจำกัด
ทำให้เสียตุ๋ยมีเครือข่ายในแวดวงธุรกิจและสังคมชั้นสูงไม่น้อย
ที่มีที่ดินในกรุงเทพมากมายเช่นกันและยังมีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หลายแห่ง
ที่ดินส่วนใหญ่อยู่ในย่านทำเลทองอย่างลาดพร้าวสุขุมวิทย์ก็ไม่ต่ำกว่าสองร้อยไร่
มูลค่ามหาศาลยังไม่นับที่ดินและธุรกิจสวนยางและปาล์มย่านปากใต้อีกจำนวนมาก
ส่วนสมาชิกพักคนอื่นก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน
อย่างดวงฤทธิเบนจาธิกุลชัยรุ่งเรืองผู้บริหารมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ที่มีหลังบ้านเป็นเจ้าของโรงแรมเอเชียย่านราชเทวี
หรือปรากรมศักดิ์ชุนฮวันเครือญาติซอยราชครู
ยังมีกองหนุนที่อยู่หลังฉากอีกไม่น้อยที่เป็นเครือข่ายนักธุรกิจ
พร้อมจะสนับสนุนให้กับพักโดยมีเงื่อนไขเดียวก็คือ
ต้องมีพลเอกประยุทธ์มาอยู่ที่พักรวมไทยสร้างชาติด้วยเท่านั้น
จากนี้ไปขึ้นอยู่กับกระแสดึงดูดว่าจะสามารถโน้มน้าวใจกลุ่มบ้านใหญ่เครือข่ายแน่น
ให้เปลี่ยนใจมาร่วมหัวจมท้ายกับพักร่วมไทยสร้างชาติได้มากน้อยแค่ไหน
เพราะไม่ใช่เรื่องหมูที่คิดจะอาศัยแค่ชื่อของลุงตู่เป็นใบเบิกทาง
แม้จะมีขุนศึกที่ชื่อเสียเฮ้งสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ที่ประกาศยึดหัวหาดเมืองชายทะเลอย่างชนบุรีไว้ในกำมือ
ตั้งเป้าจะกวาดสอสอในเมืองชนให้ได้แปดจากทั้งหมดสิบที่นั่ง
แต่คงไม่ง่ายเพราะว่าเจ้าของพื้นที่เดิมอย่างตระกูลคุณปลื้มก็คงไม่ปลื้มด้วย
ยิ่งเที่ยวนี้เตรียมสวมเสื้อเพื่อไทยลงสนาม
จึงเหมือนได้กระบี่เหล็กกล้ามาอยู่ในมือพร้อมจะฟาดฟันเสียเฮงไม่ให้พยองมากไปกว่านี้
นี่ยังไม่รวมคู่ต่อสู้จากอีกหลายค่ายที่กำลังเร่งสะสมขุนกำลังเพื่อที่จะลงสนามสู้ศึกเลือกตั้ง
สิ่งหนึ่งที่มาร่วมแรงร่วมใจกันก็คือ
วันนี้ผมก็ถามทุกคนว่าเพื่ออะไร
ทุกคนก็ตอบเหมือนกันเกือบหมดว่า
ขอให้ใจมันบันดาลแรง
เพื่อที่จะให้พลเอกประวิตรวงสุวรรณ
เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย
หากลุงตู่จะฝันขออยู่ต่ออีกสองปีจนหมดเวลา
ก็ต้องฝ่าด่านห้ามนุษย์ทองคำ

และประชาธิปัตย์ให้ได้เสียก่อน
ไม่เช่นนั้นอาจเป็นได้แค่ยามเฝ้าสำนัก
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน